เสียบสยองเหล็กยิงปลา
ตัวฉมวกเหล็กเนี่ยค่ะมันแทงทะลุหน้าเลยอยู่หลังพี่เบิร์ต
ไม่แล้วพลาดอีท่าไหนยังไงอะ
คือพอคนเห็นจังหวะนี้ก็เกิดคำถามว่า

เสียวสิเพราะเห็นภาพแล้วมันก็น่ากลัว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
อันนี้เห็นรถกู้ชีพกู้ภัยแปลว่าต้องมาแล้ว
มาช่วยคนเจ็บก่อนโอ้ย
มือนึงต้องจับให้มันนิ่งอะคุณผู้ชม ครับ
แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล
เอาตัวจากตรงริมอ่างคลองใหญ่
ที่ตำบลละหารปลวกแดงระยองเนี่ยนะคะ
นำตัวคนเจ็บนี่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วอะ

คนเจ็บคนนี้คือนายสารสบุญลาบอายุสามสิบปีค่ะ
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยปลวกแดง
แล้วสภาพคืออยู่แบบนี้เลยโหนกแก้มซ้าย
ทะลุไปถึงจมูกอะค่ะ
ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลอันนี้ถึงแล้วนะ
ถามเพื่อนของเขาเพื่อนของสารโรธ
เพื่อนสารโรธเนี่ยชื่อว่ารุ่งอรุณเจนพาณิชย์
เล่าให้ฟังบอกว่าผมสาโรธแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเนี่ย

ปรากฏว่าตัวสารสคนเจ็บเนี่ยมุดน้ำดำน้ำลงไปก่อน
ดำลงไปแป๊บเดียวนะเพื่อนเล่าให้ฟัง

ไปโดนอะไรวะทำไมลูกดอกปักอยู่ที่หน้าแบบนี้
ก็เลยคิดว่าปืนยิงปลามันอาจจะลั่นใส่อันนี้เพื่อนบอกนะ
แล้วทรมานเหมือนกันนะคุณผู้ชมคิดดูสิ
หลังจากที่ฉมวกมันเสียบอยู่ตรงหน้าแบบนี้
เป็นเสียบที่มันไม่ใช่แบบม้าทรงในงานแบบสารเจ้าอะไรเลยค่ะ
แต่คือต้องพาตัวสาโรธไปขอความช่วยเหลือกับกู้ภัย
แล้ววิธีการจากอ่างเก็บน้ำไปหากู้ภัยนี่คือไปหาเองนะ
เอาเหรอ ตัวเล็งตัวเล็งขึ้นรถซาเล้งไปอะ

กว่าโลระหว่างทางนั้นแล้วเลือดมันก็ออกตลอด
ออกจนตัวซีดนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่นั้นนะ
พอไปถึงกู้ภัยแล้วเป็นยังไงเราก็เลยไปถามกู้ภัยต่อพี่พรชัยค่ะ
พี่พรชัยเป็นกู้ภัยปลวกแดงเล่าให้ฟังบอกว่าหูย
ระยะทางนะกว่าจะพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คือผมใช้คำว่าค่อยขับแบบประคองสุด
เพราะอะไรรู้ไหมทางมันก็ไม่ได้ราบเรียบไง
มันก็เขาเรียกว่าอะไรสะเทือนนะเน
เออเพราะมันก็จะแบบมีหลุมมีบ่อบ้างใช่ไหมรถมันจะโครงเคลงโครงเคลงใช่ไหม
แล้วทุกครั้งที่รถมันแบบโครงเคลงหรือกระแทก
คิดสภาพดูสิมันเจ็บสิคะต้องระวังมากเลยอะ
ถ้าเกิดว่าขับไปแล้วไม่ได้มองหลุมข้างหน้าแล้วเผลอไปตกหลุมกระแทกขึ้นมานะ

ใช่ค่ะแล้วโอ้โหพอเห็นแบบนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนเลยอะ
ที่ไปหาปลาอุบัติเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงคุณผู้ชม
แล้วถามว่าอาการพี่สารสพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงบ้าง
หมอผ่าตัดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
เอาฉมวกเอาไอ้เหล็กแหลมออกมาได้แล้ว
อยากจะไปคุยกับหมอว่าหมอผ่ายังไงอยาก
อยากจะได้ความรู้ว่าโอ้โหแกต้องผ่ายังไง
แล้วพี่เบิร์ตดูสิคือมันเหมือนกับแบบตรงจมูกอะ
มันเข้าไปด้านในอะเนอะมันผ่าไป
อีกนิดเดียวนั้นตาแล้วนะ มันเข้ารูเนี้ยรูกระโหลกเนี่ย
แล้วก็ผ่านหลังจมูกแล้วก็มาทุรุษผ่ายังไงถึงเอาออกได้

ตอนที่ผ่าเสร็จแล้วพี่เขาจะหน้าตาเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าแผลมันต้องรอเชื่อมต้องรอ
เอาใจช่วยนะพี่ขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะฮะ